พระเอกหมอลำแห่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง

คนนี้ก็มีตัวเลขมาฝากบันเทิงไทยรัฐเหมือนกันค่ะ
แต่ว่าน้องเนี่ยไปขอพรขอโชคลาภจากพระพิคเนตที่แยกห้วยขวางมาด้วย
เคยไปกันบ้างไหมคุณสองคน โอ้ไปบ่อยนะ
ไปบ่อยเลยจ้า
โดยน้องวัดค่ะบอกว่ามีโอกาสมาแสดงที่กรุงเทพมหานคร
ก็เลยตั้งใจมาไหว้ขอพรท่านนั่นแหละ
เพื่อขอให้ท่านช่วยประธานงานประธานเงิน
ให้เจ้าตัวมีงานทำปังแบบตลอดทั้งปีเลยนะคะ
หลังจากนั้นค่ะได้เสี่ยงเซียมซีมาฝากแฟนรายการบันเทิงไทยรัฐโดยเฉพาะอีกด้วย
ซึ่งเลขที่น้องวัดได้ก็คือ สอง เจ็ด

ขอให้วันนี้ปังหมานเด้อ

ถ้าใครรอชมอยู่ก็ดูเลยนะจ๊ะ

สำหรับนักแสดงอารมณ์ดีสายบุญของเรามาอีกแล้วค่ะ

ชุดแดงแรงฤทธิ์วันนี้รับทรัพย์แน่นอนค่ะ
ในวันหยุดที่ผ่านมาพี่อรชรพร้อมเพื่อนซีเนี่ย
ไปที่วัดโคกปีบค่ะจังหวัดปราจีนบุรี
สีชุดเนี่ยโอ้โหแดงแรงฤทธิ์แดงแบบตะโกน

พี่อรชรบอกกับผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐว่า
มาทั้งทีเนี่ยพี่จัดเต็มเลยละกัน
ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างภายในวัดทุกจุดเลย
ไม่ว่าจะเป็นท้าเวสุวรรณเจ้าแม่ตะเคียน
แล้วก็เทพกุมารวัดโคกปีบ

ใครอยากจะมีโชคลาภก็ให้มาขอกุมาร
มักได้กลับไปทุกคน
ได้ยินแบบนี้จะรออะไรคุณผู้ชมค่ะ

ส่วนเพื่อนได้เลข

แปดเก้า ซึ่งตรงกับเลขลอตเตอรี่ที่คุณแม่บานเย็น
ซื้อเมื่อวันเสาร์เลยคุณผู้ชมค่ะ
นิดนึงแล้วกันเหตุที่เราอ้างคุณแม่บานเย็นบ่อยว่า

วันเกิดแม่บานเย็นไง